พาไปเที่ยวพังงากันหน่อยไปพิสูจน์นิ้วมือหินกันหน่อย
มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณผู้ชมครับ
เขามีการพาคณะกันไปลงไปพิสูจน
คุณผู้ชมดูซิว่ามันก็เหมือนนะ
มันลักษณะเหมือนเป็นนิ้วเป็นเล็บมีลวดลายเหมือนผิวหนังมนุษย์แบบนี้นะฮะนี่ฮะ
เป็นรูปร่างแปลกเป็นนิ้วมือคล้ายกับนิ้วมือของมนุษย์
มีรอยเล็บติดอยู่ด้วยนะมันอยู่บนโขดหินริมทะเลที่บริเวณชาวบ้าน
เขาเรียกว่าแหลมหัวเขานะอยู่ใกล้กับศาลพ่อตาแปะนะ
พื้นที่หมู่สองตำบลอ่าตำบล เกาะคอเขาอยู่ตะกัวป่าที่พังงานะครับ
คนไปเห็นก็ประหลาดใจครับแล้วก็เออมันคืออะไรกันแน่เนี่ย
ก็มีการแชร์ไปในโลกโซเชียลเริ่มเริ่มมีคนสนใจอยากไปดูแล้ว
ทางด้านของกำนันตะบนเกาะคอเขาชื่อว่านายเสน่ห์ชุมราช
พร้อมกับผู้นำท้องถิ่นพานักข่าวไปดู
นี่มันต้องเดินไปเรียบทะเลแบบนี้ฮะมันอยู่ชายทะเลนะก็ไปดูกัน
ไปพิสูจน์หน่อยว่ามันแปลกขนาดไหนเมื่อวานเข้าไปกัน
เขาเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
มันเกิดขึ้นจากการที่หินมันถูกน้ำทะเลกัดซะ
ลมพัดน้ำซัดเข้าไปทำให้มันออกมาเป็นลักษณะเหมือนคล้ายกับนิ้วมือคน
ชาวบ้านก็บอกว่าโอ้นี่นะมันต้องส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของพังงาเลยนะครับ
ขณะที่นายสุรสิทธิ์หงทวีภูมิในการส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรชายฝั่ง
สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หกก็บอกว่า
จากภาพที่เห็นตามสื่อแล้วแล้วก็จากที่ลงไปดู
คาดว่าคาดว่ามันเป็นหินเขาเรียกว่าหินชายหาดประเภทหินคอร์สนะฮะ
ที่ถูกน้ำทะเลหรือว่าคลื่นลมกัดซะ
จนเกิดเป็นรูปทรงประหลาดแตกตาคล้ายกับนิ้วมือคน
จริงแล้วอยากให้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาเอาไว้ตามธรรมชาตินะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตพร้อมยืนยันว่า
มันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สร้างสรรค์ขึ้นมาอย่างแปลกตาแบบนี้
ไม่ใช่เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะวิญญาณอาถรรพ์อะไรหรอก
ศักดิ์สิทธิ์เออไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติมันสร้างขึ้นมา

เป็นความบังเอิญทางธรรมชาติมากกว่านะครับ มันไม่ไม่ไม่ได้มีลักษณะ
เป็นเป็นชิ้นส่วนมนุษย์แต่อย่างใด เป็นความบังเอิญนะครับ
ทางธรรมชาติที่มันบังเอิญ มีลักษณะคล้ายนิ้วคนเท่านั้น
ซึ่งเป็นความแปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะครับที่ที่ที่ทาง
ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้น
ขณะที่เจ้าของกิจการที่พักในย่านนั้นชื่อว่านายสรวุฒิว่องวุฒิกุลนะฮะ
ก็บอกว่าอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันแล้วกัน
นะฮะ ไปพิสูจน์ด้วยตา ของตนเองว่าหินนั้นมันคล้ายกับ นิ้วมืนี้ สองคนก็คงจะเอาเป็น
นิ้วไหนกันแน่ส่วนตัวเขาเองเขาบอกเอ๊ะมันเหมือนนิ้วนางข้างขวาเนอะไม่ใช่สิเขาบอกว่ามันเป็นนิ้วก้อยข้างขวา
เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามองยังไงนะฮะ แล้วก็บอกว่าเอออยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบกันหน่อยนะฮะเออมันก็เป็นสิ่งที่มันแปลกดีมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ค่ะ แต่ถ้าให้วัดกันดูเห็นไหมเขาเอานิ้วมือไปเทียบมันก็เหมือนนะ มันก็เหมือนมันก็เหมือน